เรียกได้ว่าสร้างกระแสและเพิ่มสีสันในการรับประทานของคนไทยได้ปังเวอร์เวอร์
เพราะไม่ว่าเซลปดาราซุปตาและลูกค้าทุกเพศทุกวัยก็ต้องไปเช็คอินกันแบบถล่มทลาย

เล่าเส้นเป็นเรื่องของเรานะครับเดินทางมาถึงร้านสุดท้ายนะครับ
ร้านนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงนะครับอยากจะมาลองทานเมนูเส้นสไตล์เกาหลีดูนะครับ
เขาบอกว่าร้านนี้นะครับผมกวาดรางวัลมาแล้วมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในเกาหลีและในประเทศไทยเองแล้วล่ะครับ
ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ซัน เออเดี๋ยวต้องถามน้องเมย์ก่อนว่าเอ๊ะจริงๆเป็นนักแสดงชื่อดังมันก็ดีอยู่แล้วนะทำไมเราถึงสนใจทำธุรกิจร้านอาหาร
ธุรกิจร้านอาหารมันเป็นอะไรที่เราคิดมาตลอด จริง ๆ แล้วแบบอยากจะเอาอะไรเข้ามาขายในไทย
เคยติดต่อหลายที่เลยค่ะเวลาไปต่างประเทศแล้วที่ไหนอร่อย
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยอะชอบทานมาม่า ตัวเราเองเราก็ชอบทานพวกบะหมี่มาม่ากึ่ง ใช่ อืม
เร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นมาม่าเกาหลีที่เรารู้สึกว่า
อร่อยและคิดว่าคนไทยน่าจะชอบก็เลยลองเข้าไปขอ
ขอเขาดูคุยไปคุยมาเขาสนใจ สาขาแรกที่เราเปิดอยู่ที่ อืม
การบริหารของคนไทย คุยกันมาประมาณแบบเกือบเกือบปีได้นะคะ
เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นคือมันก็ต้องตกลงแล้วเราก็ต้องส่งคนเนี่ย
ไปเรียนที่ นู่นสามเดือนไปอยู่ ที่เกาหลีอะ แม่ครัวอะไรอย่าง อืมอืมอืม
ส่งแม่ครัวไปกี่คนกี่ชีวิตตอนนั้นจำได้ไหม เกือบเกือบสิบ
สุดท้ายเนี่ยก็ก็เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น แล้วก็เริ่มหา location ฉะนั้นที่ แรกของเรา อืม
ก็เลยอยากได้ที่ที่แบบปังนิดนึงแล้วก็เป็นที่รู้จักคนไปทานแล้วรู้สึกว่า
เฮ้ยเราไม่ต้องไปทานเกาหลีแล้วทานเมืองไทยก็ได้ มาที่นี่ก็ได้
ปัจจุบันเนี่ยเรสซันในประเทศไทยมีกี่สาขา สิบเอ็ดสาขา สิบเอ็ดค่ะ
เมนูที่น้องเมย์เอาเข้ามาแล้วคิดว่าคนไทยน่าจะชอบก็คือเมนู
ก็เมนูหลักของเขาก็ต้องเป็นมาม่าเกาหลีของเขาก็คือต๊อกโปกิ ต๊อกโปกิ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ ไปเลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยว เราไปลองชิมไปดูกันนะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ไปเลยครับ
ใช่ค่ะไปเลยค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมจะชิมเมนูชื่อดังทางเรสซันนะครับ
ก็คือต๊อกโป๊กกินี่เองนะฮะ ต๊อกโป๊กกิมอสซาเรลล่าชีสเบคอนค่ะ
มีส่วนผสมของอะไรบ้างเนี่ย แน่นอนก็ต้องมี
ชี ส มีต๊อกค่ะนี่คือเส้นต๊อกเรานำเข้ามาจากเกาหลี มี ชีสก่อนเลย
อันนี้โจเมียน โจเมียนเส้นโจเมียนอ่าโจเมียน เส้นมาม่าชื่อราเมียว
หม้อไฟหม้อนี้ใส่เส้นถึงสองชนิดเลยล่ะค่ะนั่นก็คือโจเมียนหรือเส้นสีเหลืองอบแห้ง
ที่ชาวเกาหลีนิยมนำไปลวกแล้วผัดกับซอสเผ็ดๆค่ะ อีกอย่างก็คือ รามยอน หรือมาม่าเกาหลี
โดยลักษณะเส้นจะมีขนาดใหญ่หนาเมื่อต้มให้สุกได้ที่แล้วก็จะนิ่มและมีความเหนียวนุ่มเป็นพิเศษ
ซึ่งทั้งสองเส้นนี้เป็นเส้นที่ยอดนิยมมากมากในเกาหลีและยิ่งนำมาใส่ในหม้อไฟที่ยิ่งเคี่ยวนาน
ยิ่งเข้มข้นด้วยแล้วแล้วก็บอกเลยว่าอร่อยอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ เครื่องเคียงต่างๆก็จะมีอะไรบ้าง
มีแครอทนะคะมีไข่แน่นอนมีเบคอน แล้วก็มีเป็นเหมือนลูกชิ้นเนี่ยค่ะ เบคอน
ลูกชิ้นปลาของเกาหลีเขา มีผัก ของเกาหลีเขามี onion นะคะ แล้วก็มีผักผักอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดจะเป็นน้ำซอสของเขาค่ะ น้ำซอสมันมีส่วนผสมอะไรบ้างอะรู้ป่ะ

นี้ อ๋อ การทำกิ มจิอ๋อทำ เองอันนี้ทำใน นี้ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ จริงเหรอ การทำกิมจิ อันนี้เราทำเองมีหมักเองใช่ หลาย คนบอกว่ากิมจิร้านเราอร่อยมากนะจริง มันมีครบเครื่องของรสชาติของกิมจิจริงๆเหมือนไปทาน ที่เกาหลีเลยแล้วก็ผักมันก็สด ทานเข้าไปมีความกรอบความหวานของผักรวมกับซอสที่ ค่ะ ค่ะ
ทำกิมจิที่มันมีความเผ็ดนิดนิด มีทั้งข้าวผัดข้าวผัดไร้สามหน้าก็คืออันนี้ค่ะ
คืออะไร อันนี้ก็คือคือจะมีน้ำมันงา นี้เราจะทำสดสดเลยแต่ก็คือมันก็จะมาแบบ อืม

นี่ไงจะได้พาภรรยาไปทาน เออจะได้พาเขาไปกินนะ

เหมือนกับสูตรเฉพาะของคนเกาหลีเขานะมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศที่มันพิเศษกว่าคนอื่นเขา
ในตัวน้ำซุปนะฮะ ตัวเส้น
รสชาติมันจะแบบว่ามีความหอมพิเศษของตัวน้ำซุปของมันเอง
ค่ะ ใช่ ค่ะ ส่วนเส้นของเขาก็จะมีความเหนียวนุ่ม หนา หนาแล้วก็เหนียวแล้วก็นุ่ม
เป็นตัวของตัวเองมากมากนะครับก็มีรสชาติเอกลักษณ์เฉพาะของเมนูเกาหลีจริงจริง
ค่ะ แล้วก็อันนี้อร่อยมาก Chicken Jackie อันเนี้ยทุกคนชอบ อร่อยไหม อืม เอออันนี้อร่อย
แล้วก็มีไก่บูบอง คนละแบบอันนี้จะเค็มๆแต่อันนี้จะหวานๆ
นี่ก็อร่อย อืม อร่อยไหม อันนี้เทรันจิมชีสแต่อันเนี้ย
เด็กๆอะชอบมันเหมือนไข่ตุ๋นแต่มันจะแทรกชีส
จริงแล้วธุรกิจเลสซันไทยแลนด์นี่เปิดมากี่ปีแล้ว สามปีแล้ว สาม
ตั้งแต่วันเริ่มต้นจนถึงวันนี้ไอ้สิ่งที่เราคาดคิดว่าคนไทยจะนิยมเมนู
ต๊อกบงกิของเกาหลีมันเป็นอย่างที่เราคาดไว้ไหม ก็เป็นนะ แต่ถามว่ามันมันมันแบบ
ทำอะไรก็ง่ายไปหมดเลยไหมก็ไม่ก็ก็ มีบ้างบางอย่างเราก็ต้องเรียนรู้ อืม อืม
บางทีเนี่ยในการเลือกโลเคชั่นในการทำธุรกิจร้านอาหารสำคัญมาก
แล้วก็ไม่ใช่ว่า location แบบว่า location นี้ที่ดูว่าทุกคนไปเปิดแล้ว
เราเปิดจะดีนะมันต้องดูด้วยว่า target ที่เราทำกับคนทานมันมันตรงกันไหม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะบางที่ก็ไม่เหมาะในการที่จะขายแบบเป็นแบบเป็นจานจานเป็นอาราคาส
ไม่เหมาะอาจจะเหมาะกับบุฟเฟ่หรืออะไรอย่างเงี้ย การทำงานร่วมกับชาวต่างชาตินี่มันยากไหมอะ
คือถ้าเกิดว่าเราคุยกันเคลียร์ตั้งแต่ต้นก็ไม่มีปัญหากับคนเกาหลีเนี่ยมันเหมือนกลายเป็นหุ้นส่วนกันไปแล้ว ครับ
เพราะเขาก็ happy กับเมืองไทย มันอยู่ที่ว่าเราเราเราคุยเวลาเราจะไปดีลอะไรเข้ามา เราต้องคุยให้เคลียร์
แบ่งปันกันให้เคลียร์แล้วก็ชัดเจนมันก็จะไม่มีปัญหา
น้องเมย์เองเป็นนักแสดงที่อยู่วงการมานานเหมือนกันนะ

การทำงานวงการบันเทิงกับการบริหารธุรกิจร่วมกันทั้งสองอย่างเนี่ย

คือตอนนี้ถ้าสำหรับงานวงการแสดงเราก็ค่อนข้างที่จะแบบลดน้อยลง

แล้วถ้ารับอย่างมากก็ปีละปีละเรื่องพอ

ก็อยากจะไปเรื่อยตรงไหนที่เขาอยากให้ไปเราก็จะไป
สุดท้ายอยากให้น้องเมย์ฝากคุณผู้ชมหน่อย
ยังไม่เคยลองชิมอาหารเกาหลีแท้
ก็ นี่วันนี้ให้เขาลองมาดูว่าเป็นยังไง
คนยังไม่เคยทานต๊อกบกกีก็ได้มาลองชิมแล้วนะคะ
สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาทานเลสซันก็เลสซันยินดีต้อนรับนะคะ
ก็ขอเชิญให้มาลองชิมดูแล้วก็ติชมกันได้
แล้วก็เราก็จะพยายามปรับเปลี่ยนเมนูแล้วก็เพิ่มเมนูให้หลากหลายไปเรื่อยค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องเมย์มากเลยครับขอบคุณครับ
ดูรายการจบแล้วก็มาร่วมกิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัลบน เฟซบุ๊ก เล่าเส้นเป็นเรื่องกันค่ะ
คำถามสำหรับวันนี้ถามว่า
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันพุธที่ เก้า สิงหาคม
และประกาศผลวันพระฤหัสบดีที่ สิบ สิงหาคม
ทาง เฟซบุ๊ค เล่าเส้นเป็นเรื่อง
บอกใบ้ว่าคำตอบก็อยู่ในเนื้อรายการที่ได้ชมไปแล้วนี่แหละค่ะ
ยังไงก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
เรียกว่าเมนูเส้นอนาชาติที่นำมาเสนอกันในวันนี้ตอกย้ำความเป็นตำนานของเส้นทุกประเภท

เพราะเมนูเส้นเหล่านี้เปรียบเสมือนจุดกำเนิดที่สร้างชื่อเสียงให้พวกเขาเป็นที่รู้จัก
และเป็นตำนานของประเทศไทยในทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์หน้าคุณน็อตจะชวนคุณผู้ชมพาคุณแม่ไปทานเมนูเส้นอนาชาติสุดเซอร์ไพรส์
พบกับเส้นราเมนสายรุ้งเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
ต่อด้วยสไตล์การเสิร์ฟพาสต้าแบบอบหม้อดินเจ้าเก่าแห่งย่านอโศก
และราดหน้าภูเขาไฟที่เสิร์ฟเดือดถึงโต๊ะ
อย่าลืมมาเซอร์ไพรส์ไปพร้อมกันนะคะ